ข่าวนี้โอ้โห น่ากลัวมากพี่ ข่าวใหญ่มาก
ใช่ฮะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ
วิวาสยองวิวาเลือด
นั่นหมายถึงเจ้าสาวแม่เจ้าสาว
น้องเจ้าสาวญาติและยิงตัวเองตาย

ตายห้าเจ็บหนักหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้โหสยองมากกลายเป็นวิวาเลือดนะครับ
นี่ฮะเกิดเหตุตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัด

คุณผู้ชมตำรวจเข้าไปกู้ภัยเข้าไป
ตกใจกับสภาพศพที่เห็น

นะครับเลือดอาบเต็มไปหมดเลยนะฮะ

ก็คือนายจตุรงค์หรือว่านายแจ็ค

อายุน้อยกว่าเจ้าสาวเกือบสิบปี
เจ้าสาวชื่อนางสาวกาญจนาหรือปู
นอนเสียชีวิตใส่ชุดขาวอยู่ใกล้ๆกัน
นอกจากนั้นยังมีนางกิ่งทองซึ่งเป็นแม่ของเจ้าสาวถูกยิงเสียชีวิตฮะนางสาวกรนิดาน้องของเจ้าสาว
มีญาติที่มาร่วมงานถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
ก็คือนายทงนนขุนทศอายุห้าสิบปี
คนนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วก็นายบำรุงชาเทราชอายุยี่สิบแปดปี
คนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกส่งรักษาที่โรงพยาบาล
เท่ากับว่านี่คุณเสียชีวิตในงานสี่ศพ

ตายที่โรงพยาบาลอีกหนึ่ง เจ็บหนักอีกหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะทำไมถึงมีเหตุการณ์ยิงกันในงานแต่ง

บอกว่าวันแต่งงานของแจ็คและปู
พิธีก็จัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า
หลังจากนั้นดื่มฉลองกันจนช่วงค่ำเมื่อคืนนี้
กระทั่งก่อนเกิดเหตุนายแจ็คและญาติเนี่ย
ได้นั่งดื่มฉลองกันที่โต๊ะกินเลี้ยงหน้าบ้าน
แต่ว่าคนที่มาร่วมงานสังเกต

คือสีหน้าท่าทางเขาจะดูเครียดตั้งแต่เช้าแล้วนะ

และในช่วงของกลางค่ำกลางคืนที่มีกินเลี้ยงกัน
ปรากฏว่านายแจ็คเจ้าบ่าวมีปากเสียงกับเจ้าสาว
ทะเลาะกันรุนแรงเรื่องอะไรก็ไม่แน่ชัดนะฮะ
จนกระทั่งนายแจ็คล้มโต๊ะ
วาดข้าวของตกแตกเกลื่อนกระจาย
ก็กินเหล้าเมากันด้วยแหละครับหลังจากนั้น
นายแจ็คเดินไปหยิบอาวุธปืนขนาดเก้ามมในรถ
ออกมากระหน่ำยิงใส่เจ้าสาวแม่เจ้าสาวน้องเจ้าสาว
และคนในงานทันทีรวมถึงท้ายสุดยิงตัวตาย
ฮะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาทะเลาะกันครับ เรื่องส่วนตัว ครับ เรื่องส่วนตัว ทะเลาะกัน
นี่ฮะประโยคสุดท้ายที่เจ้าบ่าวพูดนะ
เป็นอะไรกันนักหนาหลังจากนั้นกราดยิงทันทีนะฮะ

คือหลังก่อเหตุนายแจ๊คอย่างที่บอกไป
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตาย

ลายเป็นห้าศพนะฮะระบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ตกอยู่ข้างตัวของนายแจ็คแล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
จำนวน สิบเอ็ด ปลอกกระจายอยู่บริเวณบ้าน และพบหัวกระสุนอีก สาม หัว
สันนิษฐานถึงสาเหตุของการกราดยิงกันในงาน
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ หนึ่ง นายแจ็คเนี่ยอายุน้อยกว่าเจ้าสาวเกือบสิบปี
กับ สามสิบแปด เจ้าสาวเป็นคนอัธยาศัยดี
นายแจ๊คน่าจะเกิดความหึงหวงมานาน
และอย่างนายแจ็คเป็นผู้พิการขา
อาจจะเกิดความน้อยใจที่ตัวเอง
อาจจะไม่คู่ควรกับเจ้าสาว

แต่จริงนายแจ็คซึ่งเป็นผู้พิการขาเนี่ย

แข่งขันว่ายน้ำแล้วก็ยิงปืนระดับนานาชาติ
ชื่นชอบการเล่นอาวุธปืน
สาเหตุที่แท้จริงคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจจะต้องสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน
คือมูลเหตุจูงใจยัง ยังแกว่งแกว่งอยู่ ยัง ครับ ใช่ฮะ
ยังดูไม่ออกว่ามันมาจากเรื่องอะไรกันแน่นะครับ
คำพูดสุดท้ายเป็นอะไรกันนักหนา

งานวิวาแล้วจะมีความสุขในชีวิตแล้ว
กลับกลายเป็นกราดยิงกันจนตายทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ